ของคุณยายกับหลาน
โอ้โหคุณยายถึงขนาดต้องพาหลานไปที่โรงเรียน
ไปบอกว่าคงจะต้องลาออกแล้ว
เพราะว่าไม่มีเงินส่งเสียเลี้ยงดูแล้ว

แต่คุณผู้ชมความช่วยเหลือมาถึงครอบครัวของคุณยายและหลานคู่นี้แล้วครับ
ผู้ว่าไปเองเลยครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ไปเองเลยฮะค่ะ
เป็นกรณีที่ครูของโรงเรียนเทศบาลวัดเกรดการามตะบนวัดเกรดอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ย
โพสต์เรื่องราวของคุณยายแสงจันทร์ที่พาหลานนโมอายุสิบขวบ
เรียนอยู่ปสองเนี่ยมาลาออกกระทันหันเลย
เพราะว่าไม่มีเงินจะส่งให้หลานเรียนแล้ว
ผอโรงเรียนแห่งนี้ครับท่านผออินริตายาวิชัย
ทีแรกเนี่ยไปเยี่ยมครอบครัวน้องนโมก่อน
คุณยายของน้องก็เล่าให้ฟังว่าพ่อแม่ของหลานเนี่ย
แยกทางกันไปมีครอบครัวใหม่ทุกวันนี้รายได้มาจากไหนอะยาย
มีแค่เบี้ยคนชราเดือนละหกร้อยบาทกับเบี้ยผู้พิการของน้องนโมครับ
คือน้องนโมเองก็มีปัญหาทางพัฒนาการเป็นเด็กสมาธิสั้นด้วย
กระทั่งถึงวันที่น้องนโมเนี่ยต้องไปกิจกรรมทัศนศึกษากับทางโรงเรียนมันก็มีค่าใช้จ่ายแหละหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ยายไม่รู้จะเอาเงินไหนไปให้ครับ โอ้ โหทัศนศึกษายังไปไม่ได้เลย โอ้โ ห
คุณยายก็เลยตัดสินใจหลานเอ้ย คงจะไม่ได้เรียนต่อแล้วนะ พาหลานจะไปลาออกครับ อื้อฮือ ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่อย่างผู้ว่านิรัตน์พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็คณะผู้บริหารของโรงเรียนเทศบาลวัดเกตการาม
นำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มรถจักรยานและเงินจำนวนหนึ่งมามอบให้เลยครับ
มอบให้ทั้งยายทั้งหลานนี่ฮะโอ้โหเอาจักรยานเอี่ยมมาเลยนะนี่อะนโมลองขึ้นขึ้นขี่ดูขึ้นขี่ดูอ่าขี่ได้เลยครับ
แล้วก็เอามาให้เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนไปดูบรรยากาศตอนนั้นครับ
ไหวนะ อ้าวไม่เป็นไรลูก ขึ้นไปใหม่ลูก ปรับแล้ว ขาถึง หนูลองขึ้น ติดกางเกง เอออะ ได้ยัง ถึงแล้ว อะ อะเรียบร้อยยัง ได้แล้วนะ อะ ได้นี่ หลังจากนี้จะเป็นยังไงอะคุณผู้ชมฮะ
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็จะรับน้องมโนไปด้วยนะน้อง
โมไปด้วยนะ ใช่ค่ะ เพราะว่าแน่นอนค่ะ ต้องรับเข้าโครงการเด็กในครอบครัวอุปถัมภ์นะคะ
ส่วนทางเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยเขาจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่
สำคัญนะคุณยายไงที่ต้องหาอาชีพให้กับคุณยาย
คุณยายพอจะทำอะไรได้บ้างตามกำลัง

แล้วการเรียนของน้องเนี่ยนะคะโรงเรียนก็จะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลย
จัดมื้อเย็นจัด มื้อเย็นให้กับทั้งสองคนทุกทุกวันด้วยค่ะ อ๋อ

น้องนโมบอกว่าจะตั้งใจเรียนแล้วก็จะบวชเรียนหลังจากเรียนจบชั้นปหกด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะดังนั้นค่ะคือที่บอกว่าผอโรงเรียนเทศบาลวัดเกตการาม
เปิดรับบริจาคแล้วก็มีคนใจบุญเนี่ยโอนเงินมาช่วยเหลือสองยายหลาน
ตอนนี้นะต้องบอกก่อนว่ามียอดเงินมากเพียงพอแล้ว
ดังนั้นค่ะทางผอผออินริตาก็เลยประกาศปิดรับบริจาคแล้วนะคะ อืม